สวัสดีครับคุณผู้ชมครับเมื่อเดือนพฤศจิกายนที่ผ่านมานะครับ
รายการเกมต่อชีวิตได้จัดโครงการพิเศษโรงเรียนนี้หนูรัก
ที่คุณครูและเด็กนะครับต่างก็รวมพลังร่วมแรงร่วมใจกัน
ซึ่งทั้งแปดโรงเรียนเนี่ยนะครับต่างก็ประสบปัญหาที่แตกต่างกันออกไป
เด็กและคุณครูก็อยากจะขอโอกาสนี้มาทำเพื่อโรงเรียนที่ทุกคนรัก
คุณผู้ชมครับยังจำเรื่องราวปัญหาของโรงเรียนไทยรัฐวิทยาสี่สิบสองจากจังหวัดชนบุรีได้ไหมครับ
เดี๋ยวเราไปทบทวนเรื่องราวของพวกเขากันก่อนครับ
ชักโครกมันใหญ่ หนูก็ฉี่ข้างล่างเลย
โถส้วมมันสูงผมไม่ค่อยจะถึงครับ
อยากให้น้องได้มีโถปัสสาวะที่ดีครับ
เพราะว่าโถปัสสาวะมันค่อนข้างสูงแล้วน้องเขาตัวเล็ก
บางทีเขาก็ไม่อยากเข้าก็ไปหาฉี่ตามใต้ต้นไม้ใต้อะไรอย่างนี้ครับ

น้องบางคนเขาก็ไปอึใส่พื้นเนี่ยครับ
เวลาพี่ล้างเขาก็ไม่ค่อยอยากจะล้างกันเท่าไหร่ครับว่าแบบ

ตัวห้องน้ำเองเนี่ยอยู่ไกลจากตัวอาคารเรียนด้วย

มีค่ะถ้าเป็นเด็กเล็กจะค่อนข้างบ่อย
ก็จะฉี่อยู่หน้าห้องอือหน้าห้องเลยค่ะ

เต็มกางเกงมีทั้งสีทั้งกลิ่นนะคะมาเต็ม
เขาเรียกว่าให้หมดเลยเนื้อน้ำให้ไปหมดเลย
มีใครเคยติดในห้องน้ำบ้างไหม
เอาล่ะน้องแต๊งเป็นไงลูก
หนูปวดท้องแล้วหนูก็กำลังจะเข้าไป

แล้วหนูพูดยังไงแล้วใครมาเจอ

ห้องน้ำเนี่ยเป็นปัญหาเล็กที่เป็นเรื่องใหญ่

แต่คุณครูและนักเรียนก็มาพร้อมใจกันสู้ในรายการของเรา
ยืนสูง
สนับสนุนห้องน้ำสำหรับเด็กชั้นอนุบาล
รวมทั้งสิ้นสองแสนบาท

และนี่นะครับก็คือผลของความร่วมแรงร่วมใจ
ก็ทำให้น้องเนี่ยได้รับห้องน้ำใหม่
เราไปชมภาพความชื่นใจของทุกคนที่โรงเรียนกันเลยครับ
สนับสนุนโดย Magic Clean Active ล้างมั่นใจไร้กังวล
คุณผู้ชมครับหลังจากที่โรงเรียนไทยรัฐวิทยา สี่สิบสอง จังหวัดชนบุรี
สามารถพิธีโจทย์ไปได้ถึงสามข้อ
และเด็กทุกคนต่างก็ร่วมแรงร่วมใจกัน
ช่วยกันหากุญแจจนสามารถเปิดตู้คว้ารางวัลสูงสุดจากทางรายการไปได้
โดยตอนนี้ครับทางโรงเรียนได้รับห้องน้ำสำหรับเด็กชั้นอนุบาล
ที่มีความปลอดภัยและมีสุขภัณฑ์เหมาะสมสำหรับเด็กเล็กเรียบร้อยแล้วครับ

เด็กๆพร้อมจะไปเข้าห้องน้ำใหม่กันหรือยังคะ

หลังจากที่นักเรียนโรงเรียนไทยรัฐวิทยา สี่สิบสอง นะครับ ได้ไปออกรายการเกมต่อชีวิตแล้วนะครับ
ก็ได้นำรางวัลที่ได้นะครับมาก่อสร้างห้องน้ำให้นักเรียนอนุบาลเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
เรานึกถึงเรื่องความปลอดภัยเป็นสำคัญนะครับ
เราก็ใช้สุขภัณฑ์ที่เหมาะสมที่มีคุณภาพสำหรับเด็กเล็ก ๆ เด็กปฐมวัย ให้นักเรียนได้เข้าห้องน้ำแล้วก็มีความสุข
ห้องน้ำใหม่สวยมากๆเลยค่ะ
ห้องน้ำใหม่สบายมาก หนูชอบสุดๆเลยค่ะ
หนูดีใจมากที่ได้เป็นส่วนหนึ่ง
ที่ทำให้น้องๆได้ห้องน้ำใหม่ค่ะ
หนูดีใจมากๆเลยค่ะที่น้องๆได้ห้องน้ำใหม่
น้องๆจะได้ใช้ปลอดภัยกว่าเดิมค่ะ
เห็นน้องๆอนุบาลมีห้องน้ำใหม่ที่เหมาะสม

ห้องน้ำก็จะมีขนาดที่เหมาะกับตัวเด็กค่ะ
โถสุขภัณฑ์หรือสถานที่ แยกเป็นสัดส่วน
ที่เด็กๆสามารถเข้าได้สะดวกสบายค่ะ
อ่างล้างหน้าก็จะมีขนาดความสูงที่เหมาะสมกับเด็กอนุบาลนะคะ
แล้วก็ทำให้เขาเนี่ยล้างมือได้ง่ายขึ้นค่ะ
การมองเห็นเด็กเวลาทำธุระในห้องน้ำค่ะ
คุณครูก็สามารถเห็นได้ทั่วถึงอะค่ะ
ถ้าเกิดฝนตกอย่างนี้ค่ะก็จะไม่โดนฝน
เป็นอาคารเชื่อมต่อระหว่างห้องเรียนนะคะจะติดกับห้องน้ำ
ภูมิใจค่ะที่ได้เป็นส่วนหนึ่งในการได้มีห้องน้ำให้เด็กใช้ค่ะ
เมื่อเห็นเด็กๆมีความสุขแล้วก็ปลอดภัยในการเข้าห้องน้ำนะคะ

ที่ทำให้โรงเรียนไทยรัฐวิทยา สี่สิบสอง ของเรานะคะ
ได้มีห้องน้ำอนุบาลใหม่ๆทำให้เด็กๆมีความสุขมากค่ะ

และดีใจกับโรงเรียนไทยรัฐวิทยาสี่สิบสองจังหวัดชนบุรีด้วยนะครับ

เพราะว่าโรงเรียนนี้เขามีหลักสูตรสำหรับให้นักเรียนได้เรียนรู้เรื่องสื่อสารมวลชน
แต่ยังขาดอุปกรณ์ต่างที่จะทำให้เด็กได้เรียนรู้อย่างเต็มที่
ครั้งแรกนะคะที่เรามีการเรียนการสอน
เรายังไม่มีห้องห้องเรียนประจำ

พอผออนุมัติให้เปิดห้องเป็นห้องสื่อมวลชนได้พวกหนูก็ดีใจค่ะ
แล้วเราก็ได้คอมเก่าจากห้องคอมพิวเตอร์ที่เขาให้งบประมาณมาซื้อคอมใหม่ แล้วก็เอา
คอมจากตรงนั้นมาใช้ค่ะ คอมมันชำรุดหนักมาก เพราะมันเป็นเครื่องเก่าจากห้องคอมเก่าอะ ผมเคยโดนไฟตรง ซี พี ยู ครับ
ตอนจะไปเปิดเครื่องมันดูดนิ้วผม ปัญหา
ของหนูคือไมค์ติดติดดับดับๆเครื่องเสียงไม่ติดบ้าง ประชาสัมพันธ์นะคะสำหรับวันนี้ขอให้นักเรียนทุกคนไปรวมกันที่หอค่ะ ประชาสัมพันธ์นะคะ เขาประกาศอะไรวะ

แล้วตอนนี้ห้องของเราสภาพเป็นยังไงมั่งลูกห้องสื่อสารมวลชน
ตอนนี้ห้องอยู่ที่ห้องพักครูค่ะ แล้วก็ห้องมันเล็กมาก
เข้าได้แค่สองคน ถ้าเข้าไปเกินนั้นมันก็อึดอัด

ห้องเรียนห้องเรียนสื่อมวลชนศึกษาอีกห้องหนึ่งที่อยู่ในช็อปคหกรรมนะคะ

แต่ตอนนี้ได้ถูกรวมกันไปหมดแล้ว
ตอนนี้ยังไม่ได้รวมนะคะก็จะมาเล่นรายการนี้เพื่อจะไปรวมนะคะ
เพื่ออุปกรณ์ที่จะสนับสนุนให้เด็กนะครับได้เป็นสื่อมวลชนที่ดี
ทุกคนจึงรวมพลังกันเพื่อใช้โอกาสบนเวทีชีวิตแห่งนี้นะครับ
หนึ่ง
สี่
สี่
เท่าไหร่ลุก

อาชีพในฝันของเด็กหลายคนนะครับก็คือการเป็นนักสื่อสารมวลชนนะครับ
วันนี้ความฝันของพวกเขาจะเป็นจริงแล้ว
เราไปชมเรื่องราวนี้พร้อมกันเลยครับ
สนับสนุนโดยมูลนิธิ เอส ซี จี สวัสดีค่ะ โรงเรียนไทยรัฐวิทยาเจ็ดยินดีต้อนรับค่ะ
แม่เสียงใสแจ๋วไม่ติดไม่ขัดเลยนะครับคุณผู้ชมครับ
ก็เพราะว่าโรงเรียนไทยรัฐวิทยาเจ็ดเขาร่วมใจร่วมพลังกัน
จนสามารถพิธีโจทย์ได้ทั้งสี่ข้อ
และได้รับทุนไปปรับปรุงซ่อมแซมห้องและระบบภายในห้องสื่อสารมวลชน
เราไปดูเรื่องราวนี้พร้อมกันเลยครับ
หลังจากไปออกรายการเกมต่อชีวิตมาแล้วนะคะ
ก็ได้มีการมาปรับปรุงระบบเสียงตามสาย
ปรับปรุงพัฒนาห้องสื่อสารมวลชน โดยทำห้องถ่ายทอดสด
การสื่อสารคือดีขึ้นนักเรียนได้รับฟังข่าวสารชัดเจนขึ้น

กรมควบคุมโรคเพิ่มการให้บริการประชาชน
สายด่วน หนึ่งสี่สองสอง เป็น หกสิบ คู่สาย
พอหนูได้ห้องถ่ายทอดสดหนูก็รู้สึกดีใจมากค่ะ
เพราะทำให้เพื่อนสนใจในการอ่านข่าวของหนูมากขึ้นค่ะ
หนูรู้สึกดีใจมากค่ะที่ได้อุปกรณ์ห้องสื่อสารมวลชนมา
ทำให้เพื่อนฟังข่าวชัดเจนมากยิ่งขึ้น
และหนูก็ไม่ต้องวิ่งไปตามอาคารเพื่อบอกข่าวกับเพื่อนๆด้วยค่ะ
ผลตอบรับของเด็กนะคะรู้สึกว่าจะมีความสนใจ
ได้เห็นเพื่อนเขาในการอ่านข่าวเขาจะสนใจข่าวนั้น
กลางวันทานข้าวไปด้วยก็จะสนใจข่าวนั้นไปด้วยค่ะ

หนูชอบมากเลยค่ะที่โรงอาหารมีข่าวให้ดูทุกวัน

หลังจากได้มีการถ่ายทอดสดไปแล้วนะคะ
ทำให้เด็กมีความสนใจในวิชาสื่อสารมวลชนเป็นอย่างมากค่ะ
มีนักเรียนได้มีการมาขอเป็นผู้สื่อข่าวขอพูดบ้างฝึกบ้าง
ผมสนุกกับการเรียนวิชานี้ สนุกกับการทำข่าว โตขึ้นผมอยากเป็นนักข่าวครับ
รู้สึกดีใจมากนะคะที่ว่าได้ห้องนี้มาเป็นเหมือนความไฝฝันของของครูแล้วก็ของเด็ก
แล้วก็คิดว่าจะมีความอนุรักษ์ตรงนี้ไว้และจะต่อยอดต่อไปให้ดียิ่งขึ้นค่ะ
พอเรามีเทคโนโลยีเข้ามาช่วยเราเนี่ยทำให้ระยะเวลาในการสื่อสารชัดเจนครบถ้วนสมบูรณ์มากขึ้น แล้วก็ช่วยย่นระยะเวลาที่สำคัญนะคะ
นักเรียนของเราตอนนี้รู้ทันสื่อที่มันเป็นภัย และเขาก็สามารถนำความรู้ที่เขาได้รับนะคะ ไปปรับใช้ในการดำรงชีวิต และก็การทำงานของเขา
คุณผู้ชมครับแต่ละโรงเรียนนะครับก็ประสบปัญหาที่แตกต่างกันออกไปนะครับ
ช่วงหน้าเรายังมีอีกหลายโรงเรียนนะครับที่เคยมาต่อสู้ในโครงการพิเศษโรงเรียนนี้หนูรักพักสักครู่เดียวเดี๋ยวกลับมาชมพร้อมๆกันครับ
กลับเข้าสู่รายการเกมต่อชีวิตเทปพิเศษครับ

มาในโครงการพิเศษโรงเรียนนี้หนูรักที่ผมประทับใจอีกหนึ่งโรงเรียนนั่นก็คือโรงเรียนไทยรัฐวิทยา ยี่สิบสาม จังหวัดพัทลุงครับ
ใครจะรู้ล่ะว่ารำมโนลาเนี่ยสามารถสร้างอาชีพได้หลากหลายทั้งในเรื่องการแสดงนะครับและเรื่องการทำชุดมโนรา
อยากได้ชุดมโนรา ที่ข้อออกแล้วก็ที่ไหล่มันขาดค่ะ แล้วก็ที่รอยยาไว้มันออกมาหมดเลยค่ะ
คือมันเก่านานแล้วค่ะ มันเก่าแก่มากค่ะ
ที่โรงเรียนชุดโนราก็จะไม่ครบคนเล็กเกินไปบางคนก็จะใส่ไม่ได้ค่ะแล้วก็ชุดโนรามันก็จะปนกันไม่ครบซี่ค่ะ
ผมเห็นแล้วล่ะครับผอว่าเครื่องเนี่ยจะเก่ามาก เพราะฉะนั้นเด็กมันก็จะขาดความมั่นใจ
เคยไปเจอกับโรงเรียนอื่นไหมครับถ้าเกิดว่าต้องไปไปเจอโนลาด้วยกันอะไรอย่างนี้
ฟังแล้วก็สะท้อนใจนิดนึงบอกว่ารอก่อนนะลูกเดี๋ยวเราต้องมีโอกาสได้สวมเหมือนเพื่อนเขาละค่ะ ผอรู้สึกยังไงบ้างครับ
เวลาเขาไปแสดงชุดที่เขารำอะค่ะมันมีน้อยแต่เด็กที่เราซ้อมมันเยอะ

เพราะเราเป็นผอโรงเรียนที่ต้องดูแลทุกอย่าง
แต่พอเราไม่สามารถจัดการอะไรได้มันรู้เสียใจค่ะ
เห็นปัญหาของเด็กและคุณครูแล้ว
แต่ผมก็ดีใจมากนะครับที่รายการของเรา
ได้เป็นโอกาสให้กับทุกคนได้ต่อสู้
เพื่อต่อยอดศิลปะวัฒนธรรมไทยของเรา
สนับสนุนอุปกรณ์สำหรับทำชุดมโนราให้กับคุณครูและนักเรียน
รวมมูลค่าทั้งสิ้น หนึ่งแสนสองหมื่นบาท

ด้วยพลังสามัคคีที่ทำให้โรงเรียนไทยรัฐวิทยา ยี่สิบสาม จากจังหวัดพัทลุงนะครับ
ได้สามารถสืบสารและต่อยอดศิลปะวัฒนธรรมบ้านเกิดให้คงอยู่ต่อไป
เราไปชมภาพความชื่นใจของทุกคนที่โรงเรียนกันเลยครับ
สนับสนุนโดยเราล็อกความอร่อยส่งตรงถึงมือคุณพันท้ายอร่อยคำไหนคำนั้น และวันนี้นะครับเราเดินทางกันมาแปดร้อยกว่ากิโลนะครับ
เพื่อมาชมผลงานชุดมโนราของน้อง
โรงเรียนไทยรัฐวิทยายี่สิบสามจังหวัดพัทธลุง
ว่าตอนนี้เป็นยังไงกันบ้าง

ตอนนี้นะคะโรงเรียนก็ได้เริ่มดำเนินการ
จัดซื้อลูกปัดและก็อุปกรณ์สำหรับร้อยชุดมโนรานะคะ
นักเรียนเขาก็ได้ช่วยกันร้อยชุดมโนรา

ที่เหลือก็จะเร่งดำเนินการให้แล้วเสร็จช่วงปิดภาคเรียนค่ะ
ดีใจค่ะที่ได้อุปกรณ์การทำชุดมโนราให้กับโรงเรียนค่ะ
ตอนนี้หนูกำลังร้อยส่วนของชุดมโนราคือหางหงค่ะ
การที่หนูได้ทำชุดมโนราเป็นของตัวเอง
หนูก็ภูมิใจค่ะแล้วก็ตั้งใจที่จะทำมากค่ะ
เพื่อจะให้ออกมาสวยและดีที่สุดค่ะ
แล้วก็มาถึงงานใหญ่ที่น้องๆโรงเรียนไทยรัฐวิทยา ยี่สิบส
จะต้องแสดงมโนราต่อหน้าผู้ชมกว่าสามร้อยคนแล้วนะครับ
ซึ่งชุดมโนราที่น้องใส่ในวันนี้สองชุด
เป็นฝีมือการร้อยลูกปัดและการร่วมแรงร่วมใจ
ที่น้องๆช่วยกันทำจนเสร็จ
รู้สึกปราบปลื้มรู้สึก ดีใจที่ได้เห็นนักเรียนแต่งชุดมโนราใหม่
เขาคงมีความสุขมากกว่าที่ผอมี
ดีใจและภูมิใจมากค่ะที่ชุดมโนราที่หนูใส่มาจากฝีมือของหนูน้องเพื่อนทุกคนค่ะ
ที่รวมพลังสามัคคีกันช่วยกันทำค่ะ
ขอบคุณพี่น้องและเพื่อนทุกคนนะคะ
ที่ทำให้ชุดของหนูสำเร็จและหนูรู้สึกว่าชุดของหนูสวยมากเลยค่ะ
และทำให้หนูมีความมั่นใจในการแสดงมากขึ้นค่ะ
ดีใจค่ะที่ว่าพี่ๆได้ใส่ชุดใหม่ๆ มีความมั่นใจในตัวเอง
ได้ใส่ชุดที่ทำมาจากพลังของพวกเราค่ะ
ภูมิใจมากค่ะที่ได้เห็นเพื่อนเพื่อนใส่ชุดมโนราใหม่ค่ะ
ที่ทำจากฝีมือของพวกเราทุกคนค่ะ
และหนูจะทำชุดมโนราให้เสร็จในเร็วนี้ค่ะ
เพื่อที่หนูจะได้มีโอกาสได้ใส่ชุดสวยๆใหม่
หม่ๆเหมือนกับเพื่อนๆบ้างค่ะ
ขอขอบคุณน้ำจิ้มสุกี้สูตรกวางตุ้ง
ที่ได้มอบลูกปัดและอุปกรณ์สำหรับร้อยชุดมโนรา
ผมรู้สึกดีใจและตื้นตันใจ
ที่ได้เห็นเด็กช่วยกันทำชุดมโนลาด้วยความตั้งใจ
ได้เห็นรอยยิ้มเวลาที่เด็กได้สวมใส่ชุดมโนลา

ผมมั่นใจนะครับว่าคุณผู้ชมก็คงจะยิ้มตามไปกับผมเช่นเดียวกัน ต้องขอขอบคุณน้ำ
สูตรกวางตุ้งตราพันท้ายนรสิงสำหรับการสนับสนุนลูกปัดและอุปกรณ์สำหรับทำชุดมโนลา
ให้แก่โรงเรียนไทยรัฐวิทยายี่สิบสามจังหวัดพัทธลุงด้วยนะครับ
และโรงเรียนต่อไปนะครับที่จะมาแสดงพลังความสามัคคีให้ผมได้เห็นนั่นก็คือ
โรงเรียนไทยรัฐวิทยาหกสิบจังหวัดพิจิตร
ปัญหาของพวกเขาก็คือความเก่าเก่าของโต๊ะและเก้าอี้
โรงอาหารที่เก่าแก่แบ่งเป็นรุ่นพ่อรุ่นพี่
โรงอาหารเราขาดเก้าอี้ค่ะส่วนเก้าอี้มีอยู่
แต่มันชำรุดมันหลายปีแล้วค่ะ
อายุการใช้งานก็เริ่มหมดไปตามสภาพอาจจะมีแตกมีหัก
พอเก้าอี้มันแตกนะคะมันก็หนีบแขนหนีบขาบ้างอะไรอย่างนี้
ก็ต้องเรียกครูมาดูนะคะมาทำแผลให้ค่ะ
เก้าอี้มันเก่ามากเลยค่ะเขาพี่เขาไปหยิบผิดแล้วนั่งลงไปอะ
ขามันหักเลยค่ะแล้วหงายหลัง ชามข้าวล่วงลงมาโดนด้วยค่ะ
เราน่าจะหาทางที่ป้องกันดีกว่าเรามานั่งมอง
วันนี้จะเกิดเหตุการณ์อะไรกับเด็กเราบ้าง
ชุดนี้ใช้มากี่ปีแล้วใช้แบบนี้

ขออนุญาตถามหน่อยสิถ้าเผื่อว่าวันนั้นเกิดลูกเขาอะ
ล้มลงไปแล้วหัวมันฟาดเข้าไปจริงครูว่าจะเกิดอะไรขึ้น
อย่างแรกผู้ปกครองก็ต้องโทษเราอะค่ะ
ว่าเราดูแลลูกเขาไม่ดี

เป็นห่วงเรื่องอันตรายด้วยครับ

เก้าอี้ต้องได้สักประมาณกี่ที่นั่งครับ
น่าจะประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ ที่นั่ง
เราได้เห็นความเก่าของโต๊ะและเก้าอี้
รุ่นพ่อและรุ่นพี่แล้วใช่ไหมครับคุณผู้ชม
เดี๋ยวเราไปดูลีลาการต่อสู้

ในวันที่มาร่วมรายการพร้อมกันเลยครับ
ให้เขาเท่ก่อนนะลูก ไป เฮ้ย

ใช่

สนับสนุนโต๊ะเก้าอี้โรงอาหาร

และหม้อหุงข้าวขนาดสิบลิตร

สู้กันสุดหัวใจเลยทีเดียวนะครับ
ช่วยกันลุ้นทั้งครูทั้งสิทธิ์เลยนะครับ
ช่วยกันเชียร์ทั้งนักเรียนทั้งโรงเรียนเลยก็ว่าได้นะครับ
และวันนี้โรงเรียนไทยรัฐวิทยาหกสิบจังหวัดพิจิตรครับ
ก็มีโต๊ะเก้าอี้ใหม่สำหรับ

ในโรงอาหารเรียบร้อยแล้วนะครับ

บ สนับ

นด์เดียวที่ชมมั่นใจ เอ็นฟาโกร เอ
Superior ตอนนี้เรา
อยู่ที่โรงเรียนไทยรัฐวิทยาหกสิบจังหวัดพิจิตร

ครูและนักเรียนรวบรวมพลังกันจน

แรงทนทานมีคุณ

แล้วเราไปดูกันนะครับว่าเด็กจะมีความ
ความสุขกันมากขนาดไหนครับ
จากที่โรงเรียนได้นำเด็กๆออก

แล้วทางโรงเรียนก็ได้จัดสรรซื้อโต๊ะ

ได้นั่งรับประทานอาหารอย่างมีความ
สุข รับประทานอาหาร

นักเรียนก็ไม่ต้องได้นั่งกับ
พื้นได้รับประทานอาหารบนโต๊ะ
เก้าอี้ใหม่ที่สวยสะอาด โต๊ะเก้า

มาเป็นโต๊ะเก้าอี้ที่มีคุณภาพ

ได้หลายปีนะครับ
หนูดีใจที่ไม่ต้องนั่งทานข้าวที่พื้นอีกแล้วค่ะ
หนูดีใจมากๆเลยค่ะที่ได้นั่งกินข้
ได้นั่งโต๊ะแล้วก็อี้ดีมันทำให้ผมมีความสุขกับการกินข้าวมากขึ้นเลยครับ
นั่งโต๊ะและเก้าอี้ดีมันทำให้ผมมีความสุขกับการกินข้าวมากขึ้นเลยครับ
ทางโรงเรียนยังได้จัดซื้อหม้อหุงข้าวขนาด

พร้อมขาตั้งและเครื่องครัว

ใบเล็กๆนะครับก็ต้องหุงหลายครั้ง
เราก็ไปจัดซื้อหม้อหุงข้าวขนาด

ใหม่ใหญ่มากขึ้นทำให้หนู
ไม่ต้องไปยืมจากทางวัดอีกแล้วค่ะ
และโรงเรียนก็ได้จัดซื้อชุดของ
ตาแก๊สนะครับเพื่อความปลอดภัย
ของบุคลากรและก็นักเรียน
ของโรงเรียนเรา รู้สึกดีใจนะคะ
ที่ได้เห็นเด็กๆได้มี
โต๊ะเก้าอี้ชุดใหม่เขาก็จะได้รับ
ทานอาหารอย่างมีความสุขพร้อมหน้าพร้อมตา

นม ยู เอช ที เอ็นฟลาโกร เอ พลัส

พร้อมทั้งหม้อหุงข้าว
แก๊สอุปกรณ์ห้องครัวสำหรับ

ทางโรงเรียนยังได้จัดสรรงบประมาณ

ทางโรงเรียนยังได้จัดซื้อหม้อหุงข้าวขนาด๑๐ลิตร

หลังจากนี้นะครับเด็กจะมีความสุขกับ

นม ยู เอส ที เอ็น ฟาโกร เอ
สุพิเลียที่สนับสนุนโต๊ะเก้าอี้

อาหารพร้อมด้วยเตาแก๊สหม้อหุงข้าวขนาดสิบลิตร
เครื่องครัวและพัดลมให้แก่นักเรียน

จังหวัดพิจิตรด้วยนะครับ คุณผู้ชมครับยังมี

โรงเรียนที่พวกเขารักนั่นก็คือ
โรงเรียนไทยรัฐวิทยาหกสิบสี่จากจังหวัด
ราชบุรีครับเพราะปัจจุบันเท
โนโลยีเป็นส่วนหนึ่งของการใช้ชีวิตจึง
จำเป็นต่อการเรียนรู้แต่อุปสรรคของการเรียนรู้ของโรงเรียนนี้นะครับก็
คือคอมพิวเตอร์ที่เก่าเกินไป
ถ้าให้หนูเดานะคะหนูคิดว่า
คอมมีอายุประมาณสิบห้าปีค่ะ

คีย์บอร์ดกดบางทีก็ค้างครับ

ค่อนข้างขาดแคลนไม่พอใช้
กับระบบโปรแกรมสมัยใหม่
เพราะฉะนั้นก็จะเป็นปัญหาในเรื่องของการจัดการเรียนการสอน
คอมมีสิบห้าตัวใช้ได้แค่ประมาณ เจ็ดแปด ตัวเองค่ะ
บางเครื่องก็ต้องนั่งกันถึงสี่ถึงห้าคนเลยค่ะ
เราก็เลยเรียนได้ไม่ทั่วถึงกันทุกคนค่ะ

เด็กรุ่นโตก่อนรุ่นพี่ก่อนหนูใช้โปรแกรมอะไรกัน?
ตัดต่อค่ะ กว่าจะโหลดรูปตัดต่อนานมากค่ะ
แตงโมค่ะปัญหาที่เราเจอลูก
คือห้องหนูเนี่ยนะคะเป็นชั้นที่มีนักเรียนมากที่สุดค่ะ สิบเก้า คน
เวลาที่เราไปนั่งเรียนเนี่ยนะคะก็ต้องจับกลุ่มนั่งค่ะ
เวลาจะเรียนก็ลำบากมากเลยค่ะ
คอมพิวเตอร์จึงเป็นสิ่งจำเป็นและสำคัญของโรงเรียนนะครับ
โรงเรียนจึงมาสู้เพื่อคอมพิวเตอร์เครื่องใหม่

มอบรางวัลคอมพิวเตอร์นะครับจำนวนสิบห้าเครื่องมูลค่ารวมทั้งสิ้นสองแสนบาท

จึงทำให้เด็กโรงเรียนไทยรัฐวิทยา หกสิบสี่ ได้มีคอมพิวเตอร์เครื่องใหม่
ให้เด็กได้เรียนรู้และใช้ประโยชน์กัน
เราไปชมภาพความสุขจากการใช้คอมพิวเตอร์เครื่องใหม่ๆของเด็กๆกันดีกว่าครับ สนับสนุนโดยผ้าเบรกคอมแพคผ้าเบรกคุณภาพที่คุณไว้วางใจ
เด็กๆวันนี้พร้อมเรียนวิชาคอมพิวเตอร์กันหรือยังครับ
พร้อมแล้วครับ โอเค

คุณผู้ชมครับหลังจากที่คุณครูและนักเรียนจากโรงเรียนไทยรัฐวิทยาหกสิบสี่จังหวัดราชบุรี

จนสามารถพิชิตโจทย์คำถามทั้งสี่ข้อได้สำเร็จ
ตัวแทนจากทางผ้าเบรกคอมแพค
จึงเดินทางไปส่งมอบความสุขให้กับเด็ก
และส่งมอบคอมพิวเตอร์ให้กับทางโรงเรียน
เพื่อหวังว่าคอมพิวเตอร์เหล่านี้จะช่วยให้เด็กได้เรียนรู้การใช้เทคโนโลยี
เพื่อนำไปใช้ประโยชน์ในอนาคตต่อไป
ได้เห็นรอยยิ้มของเด็กแต่ละคนแล้ว
เราก็มีความสุขตามไปด้วยจริงครับ
เมื่อโรงเรียนได้รับคอมพิวเตอร์ใหม่นะครับ
นักเรียนที่เข้ามาเรียนคอมพิวเตอร์มีความสุขกับการเรียนมากเลยครับ
เพราะว่านักเรียนทุกคนได้เรียนคอมพิวเตอร์ครบทุกคนนะครับ

เมื่อจำนวนคอมพิวเตอร์มีเพียงพอกับจำนวนนักเรียน
ก็ทำให้ประสิทธิภาพในการเรียนดีขึ้นไปด้วยครับ
นักเรียนทุกคนก็กระตือรือร้นที่อยากจะมาเรียนวิชาคอมพิวเตอร์มากๆเลยครับ

ครูเองก็สอนยังมีความสุขไปด้วยครับ
ตอนนี้เครื่องของผมไม่ค้างแล้วครับ
หนูดีใจมากๆเลยที่ได้คอมพิวเตอร์ใหม่ค่ะ
หนูเรียนวิชาคอมพิวเตอร์ได้เข้าใจมากขึ้น
พอได้หัดทำอย่างเต็มที่หนูชอบเรียนวิชาคอมพิวเตอร์มากๆเลยค่ะ
คอมพิวเตอร์ใหม่เร็วปืดมากเลยครับ
เวลาเรียนสนุกมากเลยค่ะ
ปลื้มใจมากที่นักเรียนทุกคนเขาเรียนคอมพิวเตอร์อย่างมีความสุขนะครับ
กับอุปกรณ์ที่ใหม่กับอุปกรณ์ที่มีประสิทธิภาพ
ดีใจนะคะที่โรงเรียนแล้วก็นักเรียนได้คอมพิวเตอร์ดีๆมีประสิทธิภาพมาใช้
สิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่จำเป็นอย่างยิ่งนะคะที่นักเรียนเนี่ยจะได้เรียนรู้แล้วก็ฝึกฝน
เพราะเป็นเทคโนโลยีสมัยใหม่ที่นักเรียนจะต้องเรียนรู้และก็ก้าวตามให้ทันในโลกของปัจจุบันนี้นะคะ
หวังว่าเด็กๆเขาจะได้รับประโยชน์จากการเรียนคอมพิวเตอร์ต่อไปนี้อย่างเต็มที่ครับ
ให้กับโรงเรียนไทยรัฐวิทยา หกสิบสี่ บ้านหนองเกตครับ ขอบคุณครับ
ดีใจกับนักเรียนและคุณครูโรงเรียนไทยรัฐวิทยาหกสิบสี่ด้วยนะครับ
ช่วงหน้านะครับคุณผู้ชมเราไปชมภาพบรรยากาศความสุขของโรงเรียนอื่น
ในโครงการพิเศษเกมต่อชีวิตโรงเรียนนี้หนูรักกันต่อสักครู่เดียวครับ
กลับเข้าสู่รายการเกมต่อชีวิตเทปพิเศษในช่วงสุดท้ายครับคุณผู้ชม คุณผู้ชมจำตาหมานได้ไหมครับ

เป็นช่างตัดผมคนเดียวประจำหมู่บ้านแต่ความต้องการตัดผมของคนที่นั่นมากเกินกว่าที่ตะหมานจะรับไหวครับ
แต่ก่อนก็มีกิจกรรมตัดผมครับ
แต่อุปกรณ์มันพังมันเสียก็เลย

เราไม่มีสถานที่ในการจัดกิจกรรมนี้
ไม่มีเก้าอี้ตัดผมไม่มีหวีไม่มีอะไร
ก็มีแค่แบตเตอเลี่ยนตัวเดียวนะคะ

ยังสามารถเชื่อมโยงไปกับกิจกรรมของ

เพราะว่านาตสินเนี่ยเขาจะมีการจัดการแสดง
เวลามีงานกีฬาสีใหญ่ใหญ่
คุณครูเพิ่นก็สิตื่นมาแต่งหน้า
ทำผมให้เด็กน้อยก็ยี่สิบคนค่ะ
แต่ถ้าเป็นลำปกติก็แปดคนขึ้นไปค่ะก็
สงสารครูครับ ถ้าหนูได้มีโอกาสฝึก
สิได้แบ่งเบาภาระคุณครูและก็ช่วยคุณครูได้ค่ะ
อุปกรณ์ในการตัดผมเห็นนั่นน่ะตรงหน้ากระจกนั่นคือห้องจริงเหรอ?

มัธยมตัดก็หอบไปที่อาคารมัธยมประถมตัดก็หอบมาที่อาคารประถม
ตอนนี้ที่โรงเรียนก็จะมีเป็นแบตเตอเลี่ยนครับ
สองตัวแต่ว่าค่อนข้างเก่าได้มานานแล้วครับ
ซึ่งชำรุดแล้วก็ขึ้นสนิม
ล่าสุดเด็กลองเอามาใช้นี่คือค่อนข้างมีปัญหาแล้วครับ
เวลาตัดนะครับเจ็บตรงบริเวณหัวนะครับ
โรงเรียนก็อยากฝึกอาชีพให้กับนักเรียน
ทำให้การต่อสู้เพื่อห้องตัดผมและห้องฝึกอาชีพจึงเกิดขึ้นที่นี่

สนับสนุนอุปกรณ์ตัดผมและงบประมาณสำหรับปรับปรุงพื้นที่ฝึกอาชีพ
มูลค่ารวมทั้งสิ้นหนึ่งแสนบาท

ผลของความร่วมมือร่วมแรงร่วมใจนะครับ
ทำให้โรงเรียนไทยรัฐวิทยาแปดสิบสองจังหวัดนครราชศรีมา
ได้ห้องตัดผมและห้องฝึกอาชีพไปฝึกปฏิบัติกันอย่างจริงจังนะครับเราไปชมภาพความสุขของโรงเรียนนี้กันครับ
สนับสนุนโดยยาวีกิฟต์เป็นยาแผนโบราณแก้ประจำเดือนมาไม่ปกติ
บำรุงโลหิตผลิตจากสมุนไพรธรรมชาติอ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา
นี่โพสต์ท่าตัดผมหล่อถูกระเบียบของทางโรงเรียนกันทุกคนเลยนะครับเนี่ย
ที่ตัดผมหล่อได้ขนาดนี้ก็เพราะว่าตอนนี้โรงเรียนไทยรัฐวิทยา แปดสิบสอง
เขามีห้องฝึกตัดผมสำหรับทั้งผู้ชายและผู้หญิงแล้วครับ
หลังจากที่เราได้รับงบประมาณจากรายการเกมต่อชีวิต เราได้นำงบประมาณไปต่อยอดในการทำห้องตัดผมชาย ห้องตัดผมหญิง และลานอเนกประสงค์เพื่อทำน้ำยาอเนกประสงค์ครับ
และทางโรงเรียนนะครับก็ได้ช่างท้องถิ่นที่น่ารักซึ่งก็ไม่ใช่ใครที่ไหนครับ
ตหมานนั่นเองนะครับช่างตัดผมคนเดียวในหมู่บ้านที่มาเป็นครูพิเศษช่วยสอนเด็กๆตัดผมให้นั่นเองครับ
เด็กก็ตั้งใจเรียนเอาจริงเอาจังกันจริงเลย
พี่เขาตัดผมเก่งมากผมรู้สึกว่าผมหล่อขึ้นแจ่มมากเลยครับ
ผมไม่ต้องขี่รถมอเตอร์ไซค์ไปตัดผมไกลๆแล้วครับ
ผมดีใจครับที่ได้เรียนตัดผมเพราะโตขึ้นผมอยากเป็นช่างตัดผมครับ
น่าจะเป็นสิ่งที่ดีสำหรับนักเรียนนะครับที่ว่าได้เรียนไปแล้วก็ ที่เป็นอาชีพติดตัวไปอีก
ส่วนเด็กผู้หญิงนะครับก็ได้ครูเป็ดที่อยู่โรงเรียนใกล้มาเป็นผู้ถ่ายทอดวิชาให้ในเรื่องของการทำผม
ส่วนครูปลายก็ขอรับหน้าที่สอนการแต่งหน้า ซึ่งดูเด็กๆก็จะให้ความสนใจเป็นอย่างมากเลยนะครับ
หนูชอบมากเลยค่ะเพราะหนูได้ฝึกแต่งหน้าทำผมถ้ามีการแสดงหนูจะได้สามารถช่วยคุณครูได้ค่ะ
นอกจากห้องฝึกอาชีพสำหรับตัดผมแล้วเนี่ยนะครับทางโรงเรียนไทยรัฐวิทยา แปดสิบสอง ยังได้ปรับปรุงพื้นที่หน้าห้องตัดผมให้เป็นบริเวณสำหรับฝึกอาชีพในการทำน้ำยาต่างๆอีกด้วยครับ
ให้ความสนใจรู้สึกตื่นเต้นแล้วก็ชอบกับสถานที่ตรงนี้นะครับที่
ที่เป็นบริเวณที่เด็กได้จัดกิจกรรมที่กว้างขวางขึ้นนะครับ
หนูเรียนทำแชมพูหนูรู้สึกสนุกมากเลยค่ะ

ถ้าผมทำเก่งขึ้นผมจะทำขายเลยครับ
ที่ได้สนับสนุนห้องเรียนห้องปฏิบัติการดีๆให้กับพวกเราในเรื่องของการเสริมทักษะการเสริมสวย
รวมถึงการปรับปรุงพื้นที่เพื่อเป็นพื้นที่ลานอเนกประสงค์ให้กับคุณครูได้ฝึกหัด
ในเรื่องของการทำผลิตภัณฑ์น้ำยาต่างๆให้กับโรงเรียนของเราด้วยค่ะ
ได้เห็นความมุ่งมั่นตั้งใจของเด็กที่อยากฝึกฝนอาชีพแล้วก็ดีใจนะครับ
เพราะอย่างน้อยเด็กก็ได้มีวิชาติดตัวต่อไปในอนาคตต้องขอขอบคุณครับ
สำหรับปรับปรุงพื้นที่ที่ฝึกอาชีพให้แก่โรงเรียน
และอีกโรงเรียนนะครับที่มาร่วมรายการของเรา
ก็คือโรงเรียนไทยรัฐวิทยาหกสิบห้าจากจังหวัดประจวบคิริขันครับ
ที่จะมาสู้เพื่ออาคารเรียนเด็กชั้นอนุบาล
ตอนหนูเรียนอนุบาลมันก็ซุดโทรมแล้วค่ะแต่ตอนนี้หนักกว่าค่ะเพราะ
ว่าฝ้ามันพังชายค้าหลุดค่ะ
แล้วที่หนูไปเห็นอีกนะคะคือหลังคามันใกล้จะหล่นลงมาแล้วค่ะ

กลัวไม้มันจะหล่นลงมาแล้วแบบถ้าเผื่อน้องน้องเกิดอันตรายได้ค่ะ
ปูนมันแบบว่ามันแตกอะครับมันแตกแล้วมันต่างระดับ
บางคนก็เล็บหลุดบ้างบางคนก็เข่าแตกข้อศอกแตกอะไรประมาณนี้ครับ
ส่วนกำแพงมันก็เริ่มเอียงแล้วครับมันก็เริ่มมีความทรุดโทรม
มันก็ใกล้จะพังแล้วครับและเป็นจุดที่น้องต้องใช้แปลงฟันกันทุกเที่ยงเลยครับ
แล้วถ้าน้องเขาไปยืนพิงมากอะครับมันอาจจะถล่มทับตัวน้องก็ได้ครับ

ครูเห็นบอกว่ากำแพงผมตรงที่เด็กแปลงฟันนะลูกตอนนี้กำแพงนั้นมันเป็นยังไงลูกสภาพ
ตอนนี้มันแตกแล้วครับมันแปลงฟันไม่ได้แล้วครับ
ตอนนั้นผมเดินผ่าน เวลาที่น้องๆกำลังแปรงฟันครับ
แล้วทีนี้น้องเขาแปลงฟันน้องเขาก็ต้องเอ็นตัวไปข้างหน้าครับ
มันก็แตกล้มลงไปกับตัวน้องเลยครับแล้วผมก็จับตัวน้องไปที่ห้องพยาบาลครับ

ก็ได้หัวน้องโนแล้วก็ แข้งขาถลอกครับ
พี่เขารักน้องอยากให้น้องเนี่ยปลอดภัยแล้วก็มีความสุขไปกับการเรียนนะครับ
จึงได้มาร่วมมือร่วมใจกันมาสู้ที่รายการของเรา

แสนแปดหมื่นบาท
เป็นสุภาษิตที่ยังใช้ได้นะครับคุณผู้ชมครับ
ความพยายามอยู่ที่ไหนความสำเร็จย่อมอยู่ที่นั่นนะครับ

โรงเรียนไทยรัฐวิทยาหกสิบห้าจังหวัดประจวบคิริขัน
ก็ได้ทุนไปซ่อมอาคารอนุบาลอาคารใหม่
จะสวยใช้ไรแค่ไหนไปชมกันครับ
โดยน้ำขิงฮอตต้ามีจินเจอรอล
ผลิตจากขิงแก่สดอายุ สิบเอ็ดถึงสิบสอง เดือน
เพื่อชีวิตที่ดีขึ้นของน้องตัวจิ๋ว
คุณครูและรุ่นพี่จากโรงเรียนไทยรัฐวิทยา หกสิบห้า

จนสามารถสู้เพื่อน้องชั้นอนุบาล
ให้ได้เรียนในอาคารที่ปลอดภัยเป็นผลสำเร็จ

ปรับปรุงซ่อมแซมแล้วจะเป็นยังไงกันบ้างครับ

ก็ได้นำเงินมาซ่อมแซมพื้นกระเบื้อง

เพราะว่ามันมีรอยแตกแล้วก็รอยแยก
เคยมีสัตว์มีพิษมาอาศัยอยู่
ตอนนี้เด็กก็ปลอดภัยแล้วก็ชอบ
วันนี้ผมวิ่งเล่นมันสะดุดพื้นแล้วครับ
เราก็ได้งบประมาณมาซ่อมหลังคา

ทำให้เด็กมีความสุขในการเรียน
ไม่ต้องมีขี้นกตกใส่หรือมีน้ำหยด
โรงเรียนเราก็ได้เปลี่ยนสีปรับปรุงสีใหม่เลยครับ
เพราะว่าสีเก่ามันดูไม่สดใส
หลุดลอกล่อนเราได้เปลี่ยนเป็นสีเขียว
โดยใช้สีที่มีคุณภาพ

ดีใจค่ะ

หนูชอบมากหลังคาไม่รั่วแล้วค่ะ
แล้วห้องนี้ผมหลับสบายมากเลยครับ
ผมดีใจมากครับที่เห็นน้องเรียนในอาคารที่ปลอดภัยครับ
หนูรู้สึกดีใจค่ะที่ได้เห็นน้องนอนในอาคารใหม่ค่ะ
และหมดกังวลเรื่องฝ้าและมูลของนกพิราบค่ะ
หนูเห็นแล้วหนูอยากไปนอนกับน้องๆด้วยเลยค่ะ
น้องๆมีตึกใหม่หลังคาก็ไม่รั่วแล้ว
เวลาแปลงฟันน้องๆก็ปลอดภัยมากขึ้นหนูดีใจมากเลยค่ะ
ผมภูมิใจที่ทำให้น้องได้สำเร็จแล้วครับ
ที่มามอบทุนในการซ่อมแซมตึกอนุบาล โรงเรียนไทยรัฐวิทยา หกสิบห้า จังหวัดประจวบคีรีขันธ์

เมื่อเด็กได้เรียนในอาคารเรียนที่ปลอดภัยไม่เพียงแต่รุ่นพี่และคุณครูที่จะอุ่นใจ
แต่ยังสร้างความมั่นใจและสบายใจให้แก่ผู้ปกครองด้วย
เล็งเห็นถึงความปลอดภัยของเด็กชั้นอนุบาล
และสนับสนุนทุนสำหรับซ่อมแซมอาคารเรียนสำหรับเด็กชั้นอนุบาล
ให้แก่โรงเรียนไทยรัฐวิทยา หกสิบห้า จังหวัดประจวบคิริขันธ์ครับ

ผมมีเรื่องราวสุดประทับใจของครอบครัวที่มายืนอยู่บนเวทีชีวิตแห่งนี้
จะสุขเศร้าสนุกสนานแค่ไหนพลาดไม่ได้นะครับ
วันนี้เกมต่อชีวิตหมดเวลาลงแล้วผมเอเชยามิชัยลาไปก่อนสวัสดีครับ
เรื่องราวมากมายของครอบครัวสู้ชีวิต
ฉันก็ต้องคอยหาเงินมาจุนเจือในครอบครัว
ฉันอยากเห็นใบปริญญาตรีของหลานนี่มากที่สุดเลยก่อนตายจ้ะ
เราก็หวังว่าสักวันหนึ่งแกจะต้องกลับมาเดินได้เหมือนเดิม

หลังจากที่ออกรายการเราแล้วเนี่ยเป็นยังไงบ้าง
ปัจจุบันมีโรงเพาะเห็ดทั้งหมดสาม สามชนิด
แล้วก็จากการเพาะเห็ดนี่แหละตามีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น